ช่วงนี้ครับคุณผู้ชมฤดูแห่งการท่องเที่ยวก็กลายเป็นหน้าฝนนะฮะ
เที่ยวทะเลเที่ยวอะไรก็ต้องตรวจสอบเรื่องสภาพอากาศด้วย
และอีกอย่างหนึ่งช่วงนี้บางพื้นที่บางเกาะเขาพักเขาปิดเกาะกันอยู่

มีการนำเสนออยู่เป็นระยะนะคะสำหรับจุดไหนที่จะพักฟื้น

แต่ว่าจุดนี้ใกล้แล้วล่ะ เตรียมแล้วล่ะ
ที่อ่าวมายาแล้วก็เกาะพีพีนี่ได้รับความนิยมมากนะคะ
จากนักท่องเที่ยวจากต่างประเทศ
มีภาพที่ออกมาแชร์กันโอ้โหนักท่องเที่ยวไปทีเดียวเยอะเลย
เรือไปหลายลำไปจอดเรียบชายหาด
แล้วก็นักท่องเที่ยวเต็มหาดเลย
เพื่อนผมเคยไปช่วงที่คนเต็มหาดเนี่ย
ไม่เห็นน้ำเลยใช่ไหม ไม่เห็นน้ำเห็นคนเดิน
นึกว่าอยู่ในกรุงเทพนึกว่าอยู่ตามห้าง
และที่อ่าวมายานี่เขาคือเคยถ่ายภาพยนตร์ด้วย
คนก็เลยอาจจะมาเที่ยวกัน

ทำให้นักวิชาการด้านทะเลตอนนี้เขาออกมาเรียกร้องแล้วนะคะ
ว่าอยากจะให้หยุดโปรโมทการท่องเที่ยวสักพักหนึ่งได้ไหม
พักหน่อย พักหน่อย อย่างเงี้ยเหรอฟื้นฟู ธรรมชาติหน่อยได้ไหมนะคะ
นายธรธำรงนาวาสวัสดิ์รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์

ก็ได้พูดถึงสถานการณ์แหล่งท่องเที่ยวชื่อดังตอนนี้
ก็คืออ่าวมายาเกาะพีพีจังหวัดกระบี่ค่ะ
บอกว่าหลังลงพื้นที่ไปดูแนวปาการังที่เกิดการฟอกขาว
ในพื้นที่อุทยานแห่งชาติหาดนพรัตน์ธาราหมู่เกาะพีพี
พบว่าทั้งอ่าวเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยว
ทั้งชาวไทยแล้วก็ต่างชาติซึ่งถือว่ามากเกินไปแล้วนะคะ

ปริมาณนักท่องเที่ยวขนาดนี้อาจส่งผลกระทบต่อแนวปะการัง
เพราะว่าแต่ละวันนี่มีเรือวิ่งผ่านแนวปาการังวันละ สองร้อยถึงสามร้อย ลำ
มีนักท่องเที่ยวกว่า ห้าพัน คน
ซึ่งส่งผลกระทบโดยตรงต่อทรัพยากรทางทะเล
ที่มีจำนวนอยู่น้อยนิด แล้วก็อาจจะลดน้อยลงเรื่อยๆนะคะ
ขณะที่นักท่องเที่ยวก็เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง
และเมื่อตรวจสอบแล้วปัญหานี้ไม่สามารถแก้ไขโดยเจ้าหน้าที่อุทยาน
กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์
ดำเนินการตามลำพังค่ะ
โอ้โหนี่เป็นภาพสอนหนึ่งคะดูคนค่ะ
นี่ภาพที่เคยแชร์ในโลกโซเชียลไงคุณ
คนเยอะมากจริงนะครับแล้วก็นักท่องเที่ยวเยอะ
เขาบอกว่าทั้งร้านอาหารร้านรวงเนี่ยก็รองรับกันไม่ได้พอนะฮะ
แล้วก็เรื่องของห้องน้ำห้องสุขาก็รองรับกันไม่ได้พอเหมือนกันนะฮะ
แล้วก็ปัญหาขยะนี่อาจจะตามมาด้วยนะคะ
ซึ่งอาจารย์ทรนี่แนะนำเบื้องต้นว่าให้หน่วยงานที่ทำโปรโมท
ให้คนมาเที่ยวเกาะพีพีหยุดโปรโมทไปก่อน
หากทำต่อไปจะมีแต่นักท่องเที่ยวเพิ่มมากขึ้นไม่มีที่สิ้นสุด
แล้วก็จะไปส่งผลกระทบต่อทรัพยากรทางทะเลโดยตรง
โดยแนวทางการลดจำนวนนักท่องเที่ยวในจุดแออัด
จำเป็นต้องร่วมมือกับหลายฝ่ายค่ะ
ก่อนหน้านี้มีปิดไปหลายพื้นที่เหมือนกัน
เพื่อเป็นการปิดพักนะคุณเป็นทั้งนักท่อง
เป็นทั้งสถานที่ท่องเที่ยวในอุทยานต่างทางทะเลนะครับ
อย่างเช่นยกตัวอย่างเช่นหมู่เกาะอาดังราวี
อุทยานตารุเตาของสตูนปิดพักเหมือนกันนะครับ
แล้วก็ที่เกาะบูโหลนเกาะเหลาเหลียงในอุทยาน
หมู่เกาะเพตราจังหวัดตรังอ่าวไข่เต่าที่หมู่เกาะระนองนะครับ

เกาะรอกในเกาะรอกนอกเกาะหงายหมู่เกาะห้านะครับ
ที่อุทยานหมู่เกาะลันตาจังหวัดกระบี่เช่นเดียวกันนะครับ
พังงาเกาะสุรินอะไรเขาก็ปิดพักอยู่พอสมควรเหมือนกัน

แต่ถ้าไม่หาวิธีร่วมกันอนุรักษ์แก้ไขปัญหา
ต่อไปอาจจะไม่มีให้สวยแล้วนะ ค่ะ อืมนะครับ